คุณผู้ชมครับเรื่องของการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวสามสัญชาติ
ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญของกระทรวงแรงงาน
ในการที่จะดำเนินการให้ทุกอย่างนั้นถูกต้องตามกฎหมาย
ภาพรวมในการจัดทำทะเบียนประวัติและขออนุญาตการทำงานของแรงงานสามสัญชาตินั้น
เป็นอย่างไรแต่ได้ข่าวมาว่าโอ้โหประสบความสำเร็จนะครับ
เราจะมาพูดคุยกับคุณสมบัตินิเวศรัฐนะครับรองอธิบดีกรมการจัดหางานนั่นเอง
อยู่ตรงนี้กับเราแล้วสวัสดีครับท่านรองฮะ

โอ้โหได้เห็นตัวเลขอยู่บ้างแล้วที่สื่อนำเสนอข่าวกันบอกว่า
โอ้โหการจัดทำประวัติเรียบร้อยเป็นไปด้วยดี

ก็อยากจะเรียนครับว่า เรามีเป้าหมายที่ต้องดำเนินการจัดทำทีมประวัติประวัติ ครับ
แล้วก็ขอใบอนุญาตทำงานกับแรงงานต่างด้าวประมาณล้านล้านสามแสนสองหมื่นคนเศษครับ ครับ
จากการดำเนินการอย่างเข้มข้นจริงจังนะของกระทรวงแรงงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
มีแรงงานต่างด้าวมาเข้าสู่กระบวนการจัดทำที่ประวัติ
แล้วก็ออกไปเยี่ยมงานประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น คน
คิดเป็นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เศษครับ ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งครับ ครับ
ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่านี่คือถูกต้องตามกฎหมายหมด
ใช่ครับ ทั้งตัวลูกจ้างเอง ตัวนายจ้างเอง

ท่านรองวิเคราะห์ออกมาว่าทำไมถึงผลสำเร็จเกิดขึ้นฮะ
หนึ่งเนื่องจากว่ารัฐบาลมีมาตรการเข้มข้นจริงจัง
ในการที่จะดำเนินการให้นายจ้างเข้าสู่ระบบ

สองครับเรามีมาตรการในการที่จะอำนวยความสะดวกหลากหลายรูปแบบฮะทั้ง
ทั้งการแจ้งในตนเองแจ้งผ่านอินเทอร์เน็ตต่างนะครับ

สามครับเนื่องจากเรามีการแก้ไขกฎหมายนะครับ
ซึ่งกฎหมายนี้เอาโทษแรงขึ้นทั้งตัวแรงงานต่างด้าวทั้งนายจ้าง
ทำให้มีผู้ที่จะต้องเข้าระบบมากขึ้นครับ
ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้กระทรวงแรงงานไม่ห่วงแล้วใช่ไหมครับ
ก็ยังห่วงอยู่บางส่วนครับที่ยัง ยังยังไม่เข้าสู่ระบบกันครับครับ

ดังนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือท่านรองทางกรมการจัดหางานเอง
แล้วก็ทางกระทรวงเองมีแนวทางในการที่จะดำเนินงานต่อยังไงครับ ครับ

ว่าขอให้พี่น้องนายจ้างและแรงงานต่างด้าวเนี่ย

จะต้องถูกปราบปรามจับกลุ่มอย่างเข้มข้นจริงจัง
เสร็จสิ้นลงแล้วครับตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนาย
ยนที่ผ่านมา ขณะนี้เป็นช่วงที่ทางกระทรวงแรงงาน ครับ
พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายตำรวจฝ่ายทหารฝ่ายความมั่นคงเนี่ย
ต้องใช้มาตรการในการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นจริงจัง
คือการจัดชุดตรวจปราบปรามจับกลุ่มและดำเนินคดี
เกิดจากสาเหตุอะไรครับ เราตรวจตรวจนายจ้างไปแล้วเกือบสองพัน ราย แรงงานต่างด้าวตรวจไปประมาณ สามหมื่น เกือบเกือบ ครับ ครับ
คนนะครับ มีจับกลุ่มนายจ้างไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าราย แรงงานต่างด้าวประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด รายที่เราจับกลุ่มไปในช่วง สิบห้า วันที่ผ่านมาเนี่ย นะครับนะเราก็สอบถามว่าทำไมคุณไม่เข้าระบบซะใน เมื่อรัฐบาลเปิดโอกาสแล้วนะครับจำนวนมาก ครับ อืม ครับ ครับครับ
ตั้งใจจะกลับบ้านครับตั้งใจกลับไปไปไปทำงานที่บ้านแล้วนะครับ
บางส่วนก็อ้างว่ายังมีค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอ
แล้วที่สำคัญคือบางส่วนก็คิดว่ารัฐบาลจะไม่เอาจริงเอาจัง
คิดว่ากระทรวงแรงงานหรือทางตำรวจคงจะไม่ไม่เอาจริงเอาจัง

ก็เลยทำให้คนเหล่านี้ยังชะล่าใจแล้วก็ยังแอบทำงานโดยผิดกฎหมายอยู่ครับ ครับ

เรื่องของการเปิดโอกาส แล้วก็ตอนนี้มาสู่ขั้นตอนของการตรวจจับ
ดังนั้นชุดปฏิบัติการที่ออกทำงานเนี่ยนะฮะ
หลังจากที่ไปตรวจพบแล้วมีขั้นตอนดำเนินการยังไงต่อครับท่าน
ถ้าเราพบแรงงานต่างด้าวนะครับทำงานโดยที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับครับ ครับ
เจ้าที่ก็จะจับกลุ่มนะครับ จับกลุ่มดำเนินคดีต่อไปนะครับ ครับ
นายจ้างซึ่งจ้างแรงงานต่างด้าว ที่ไม่มีใบอนุญาตเข้าทำงานนะครับ ก็จะมีความผิดครับ
ตัวแรงงานต่างด้าวเองเนี่ยถ้าถูกจับกุมนะครับจะมีโทษปรับแรงงานต่างด้าว ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับครับ
หลังจากจ่ายค่าปรับแล้วต้องถูกส่งกลับประเทศ แล้วก็ห้ามกลับมาทำงานในประเทศไทยเป็นเวลา สอง ปีครับ ครับ อื
ส่วนนายจ้างซึ่งรับคนต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตเข้าทำงาน หรือว่าให้คนต่างด้าวทำงานไม่ตรงตาม
ตามลักษณะงานที่อนุญาตนะครับ นายจ้างมีโทษจะปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ต่อ การจ้างคนต่างด้าวหนึ่งคนนะครับ ครับ อืมครับ
ถ้าทำผิดซ้ำนะครับ จะต้องมีโทษจำคุก หนึ่ง ปี แล้วก็ปรับ หนึ่งแสนถึงสองแสนบาทต่อการจ้างคนต่างด้าว หนึ่งคนครับ
แล้วก็ห้ามจ้างคนต่างด้าวเป็นเวลาสามปีครับ
นี่คือข้อกฎหมายที่ค่อนข้างจะเข้มข้นเลยนะฮะ
แต่ทีนี้ถ้านายจ้างบอกว่าช่วงจังหวะนั้นที่ทางรัฐบาลเปิดโอกาสไปไม่ทันจริง
จะต้องดำเนินการอย่างไรอยากจะให้ขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องนะครับ
มีคำแนะนำคือท่านต้องเลิกจ้างคนต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย ทันที แล้วก็ ส่งกลับประเทศต้นทาง ครับ อืมครับครับครับ
และใช้วิธีการนำเข้าเข้ามาทำงานตามระบบข้อตกลงระหว่างรัฐต่อรัฐครับ
ซึ่งสามารถทำได้นะฮะท่านไปติดต่อที่จัดงานจังหวัดนะครับ
แจ้งความประสงค์จะจ้างคนต่างด้าวนะครับ ทาง กรมการจัดหางานจะประสานกับทางประเทศต้นทาง
ในการที่จะให้ประเทศต้นทางนี้ส่งคนเหล่านี้กลับมาทำงานกับนายจ้างได้นะครับในใน
ในตามวัตถุประสงค์ที่นายจ้างต้องการครับ
ครับท่านรองฮะสุดท้ายนี้อยากจะฝากบอกอะไรถึงทั้งนายจ้าง แล้วก็แรงงานต่างด้าวฮะ ครับ
ก็อยากจะฝากเรียนไปยังนายจ้างครับว่าถ้าท่านจ้างแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายแล้ว เนี่ยครับครับ
เป็นสิ่งที่ดีครับท่านต้องดูแลรักษาเขาจ้างเขาให้สิทธิประโยชน์เขาตามที่กฎหมายกำหนดครับนะ
แต่ถ้าท่านยังยังจ้างแรงงานต่างด้าวที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ท่านต้องปฏิบัติตามกฎหมายคือเลิกจ้างเขาแนะนำให้เขากลับไปประเทศต้นทางแล้วก็
เดินทางกลับมาทำงานใหม่โดยกระบวนการที่ว่าเรียกว่าการจ้างงานระบบรัฐต่อรัฐนะฮะ ครับ

แรงงานต่างด้าวสามสัญชาติที่เห็นถึงความสำเร็จ
รวมถึงเรื่องของมาตรการต่อไปที่จะเข้มข้นในการตรวจจับด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ